ส่วนที่จังหวัดตรังใครฆ่าเธอคะเนี่ย ผู้หญิงคนหนึ่ง
ถูกตีด้วยของแข็งแล้วก็ถูกแทงด้วยร่างกายฟกช้ำทั้งร่างเลยนะคะ
ถูกเอามาโยนทิ้งไว้ที่แม่น้ำตรังตรงนี้ในพื้นที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
เนี่ยมีคนไปพบนะคะคนที่ไปพบคือคนที่ไปหาปลาสุดท้ายแล้วต้องรีบแจ้งกู้ภัยกับตำรวจให้มาดูนะคะ
ตำรวจสภห้วยยอดก็มาทันทีเลยค่ะ

การว่าผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะคะ
ถูกทิ้งไว้ตรงนี้ในแม่น้ำตรัง
ช่วงโค้งลำคลองท่าประดู่ตำบลนาวงอำเภอห้วยยอดนะคุณผู้ชม
แล้วตอนที่เจอศพเธอนะมันแปลกพี่
สภาพศพคือสวมเสื้อกล้ามสีดำกลับด้าน สวมเสื้อกล้ามสีดำกลับด้าน กางเกงขายาวสีดำลายน้ำตาลไม่สวมชุดชั้นใน อืม อืม
สภาพศพตามลำตัวมีรอยช้ำกว่าสิบจุด
แล้วก็มีบัตรแผลถูกกระแทกด้วยของแข็ง
ถูกของมีคมที่คิ้วขวาขนาดใหญ่หนึ่งแผล
ขาขวาข้างหัวเข่าสองแผล

ดวงตาช้ำปูดเลยบริเวณสะโพกมีรอยสักรูปไม้เลื้อย
บริเวณสะโพกมีรูปรอยสักไม้เลื้อย
หน้าท้องฝั่งซ้ายมีรอยสักรูปขนนก
ในตัวไม่พบเอกสารหรือว่าสิ่งของใดคาดว่า
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
หลังถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ก่อนที่จะมีคนร้ายเนี่ยนะคะ

เออแล้วหลังจากนั้นคือลักษณะคือทิ้งศพอำพรางคดีนะคะ ครับ
เอาล่ะแต่ว่าสิ่งที่ตำรวจกู้ภัยทำคือ
ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสงขลานะคะ
คือมอหัดใหญ่นั่นเองนะคะ
กระทั่งคุณผู้ชม ช่วงค่ำที่ผ่านมา
มีญาติประสานกับเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าผู้เสียชีวิตคือ
นางสาวพรทิพย์กำเนิด
นางสาวพรทิพย์กำเนิดอายุยี่สิบแปดปี
เป็นชาวตำบลนาถ้ำใต้อำเภอเมืองตรังค่ะ

อ้าว ถูกสามีทราบชื่อเล่นแต่เพียงว่านายเจ
ฉุดกระชากออกไปจากงานศพภายในวัดศรีสุวรรณราม

แล้วก็หายตัวไปก่อนที่จะมาพบเป็นศพ
ญาติยืนยันว่าคนก่อเหตุคือนายเจ

ตำรวจสพห้วยยอดบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสอบปากคำญาติเพิ่มเติม
พร้อมกับไปตามตัวนายเจมาสอบปากคำว่า
มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ
แต่นี่ฆ่าโหดมากเลยนะนะคะ

คือสภาพศพก่อนที่เราจะจะเอามาเบลอนะ
ผมได้เห็นว่าตานี่เขียว

แต่ย้ำว่าเจยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะ